อะไรอร่อยทานกันในช่วงตลอดกิน

เขาบอกว่ามีเมนูเด็ดที่นั่น

อร่อยขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงของ

พาคุณผู้ชมมาที่ร้านกุ้งหลวง

เขาบอกว่าเป็นร้านใหม่ฮะ

เมืองจังหวัดตราดเอาจริงมันก็เป็นร้านเก่าแก่

คือเดิมทีเขาขายอยู่ที่บ้าน
ยายม่อมตำบลแหลมงอบ

แต่ตอนนี้ย้ายมาแถวในเมืองแล้วนะ

หรือเจ๊เลาะวัยเจ็ดสิบสองปี

สองแม่ลูกเขาขายด้วยกันแล้วดูกุ้งเขา

เป็นไง เฮ้ยไม่เกินปุย เกินปุยมุ้ย

เพราะหน้าลุยน่ากินจริง

จากรุ่นสู่รุ่นแม่สู่ลูก

แล้วเขาบอกว่าที่ต้องตำตำพริก
แบบใหม่สดเขาไม่ใช้การปั่น

เท่านั้น เหมือนแบบกับข้าวแม่ทำอะนะ

นี่เลยครับเมนูกระทะร้อน
รวมมิตรทะเลเกาะช้าง

แล้วต่อไปเมื่อสั่งเมนูกระทะร้อนแล้ว

มันจะไม่เหมือนข้าวผัดทั่วไปเขาจะทำการทอดไข่บางแล้วห่อข้าวที่ผัดแล้ว
แล้วก็จัดด้วยส่วนผสมที่มันลงตัวกุ้งหมูหมึกใส่วุ้นเส้นปนลงไปในข้าวด้วย
ไม่เคยเห็นนะข้าวผัดที่ใส่วุ้นเส้นลงไปในข้าวด้วย ไม่เคยค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมก็บอกว่าเป็นรสชาติที่เขาปรุงแต่งขึ้นมาเองฮะ
ทุกเมนูราคาไม่แพงนะถูกกว่าที่คิดอย่างไอ้กระทะร้อนนี่เท่าไหร่
ที่บอกว่ามีทั้งกุ้งหมึกหมู เฮ้ย ค่ะ
ฮะส่วนกุ้งเอาจริงนะถ้าเป็นพวกกุ้งเผากุ้งอะไรอย่างนี้
เขาจะคิดตามน้ำหนักอยู่แล้วนะเพราะตัวเขาใหญ่ไง
ราคากิโลกรัมหนึ่งก็ สี่ร้อยถึงหกร้อย นะแล้วแต่ชนิดแล้วแต่ขนาดเอา
ถ้ารวมเป็นกิโลแล้วเนี่ยนะผมว่าก็ได้กุ้งหลายตัวอยู่นะ เยอะอยู่
ผมว่าคุ้มนะ สี่ร้อยถึงหกร้อย เนี่ยคุณผู้ชมไปลองทานกันได้
ถ้าใครไปเที่ยวแถวตราดนะครับหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้
รวมไปถึงไปส่องหน่อยดิในเฟซบุ๊คแฟนเพจเขาร้านอาหาร
กุ้งหลวงตราด โอ้โหเห็นขนาดนี้อยากจะไป

ใครที่เป็นสายแบบซีฟู้ดน่าจะถูกอกถูกใจนะจ๊ะ